อย่างที่บอกว่าวันนี้จริงตอนแรกมีกระแสข่าวว่าจะมีการ
โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ที่ทำการพรรคเพื่อไทยนะคะ
ก็จะเห็นว่ามีสอสอหลายคนสวมชุดพิธีการสีขาวมาที่พักเพื่อไทย
แล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยก็มีรายงานข่าวออกมาอีกครั้งนึงว่าจะมีการเลื่อนใช่ไหมคะ
ถูกเลื่อนออกไปก็เป็นเพราะว่าเป็นการคาดการณ์ของทางสำนักงานเลขาธิ
การสภาผู้แทนราษฎร และกระบวนการก็ยังไม่สมบูรณ์ค่ะ ก็เลยต้องมีการเลื่อนพิธีออกไปก่อนนะคะ ใช่ครับพอดีเพียงการ
เป็นการคาดการณ์เฉยๆว่าวันนี้เนี่ยจะก็ทางสภาเขาต้องเสนอ เรื่องกราบบังคมทูลนะครับ
ก็จะโปรดเกล้าลงมาแล้วก็ถึงกำหนดกันต่อไปครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ไม่ใช่ฮะสำนักเลขาธิการสภาผู้แทนต้องเอามติของที่ประชุมเพื่อนำเสนอกราบบังคมทูลแล้วก็การกราบบังคมทูลเนี้ยนะครับ ก็ต้องรอประกาศจาก สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทน
ก็ต้องรอโปรดเกล้าลงมาแล้วพอโปรดเกล้าออกมาได้แล้วเรียบร้อยจึงมีการพิธีที่เตรียมการไว้
ต้องรอนัดหมายจากทางทางทางสำนักทางเลขาสภาอีกทีหนึ่ง ส่วนบรรยากาศการพูดคุยกับคุณเศรษฐาของ
สมาชิกพรรคที่ห้องทำงานก็ถือว่าชื่นมื่นนะคะ วันนี้ต้องบอกว่าเพื่อไทยเนี่ยยิ้มกว้างกว่าทุกวันก็ว่าได้ โดยเฉพาะคุณเศรษฐานะคะหลังจากที่ก็หน้าตาเคร่งขรึมเคร่งเครียดมาหลายวันวันนี้ยิ้มกว้างเลยทีเดียวนะคะ ทุกคนก็ดีใจที่ทุกอย่างมันผ่านพ้นไปได้ด้วยดี และเพื่อไทยเองก็ยืน ครับ ครับ
ว่าพร้อมที่จะผลักดันนโยบายเศรษฐกิจตามที่หาเสียงไว้

โอนพรุ่งนี้เลยอะไรแบบนี้

แล้วก็มาพบปากกับบรรดาผู้ที่มาให้กำลังใจ